ฮือฮากับกระแสตุ๊กตาลูกเทพ
สายการบินในประเทศไทยนั้นอนุญาตให้ตีตั๋วสำหรับตุ๊กตาลูกเทพด้วยครับ
จากนี้ไปครับสายการบินไทยสมายของไทยจะอนุญาตให้ผู้โดยสารสามารถซื้อตั๋วให้กับตุ๊กตาเหนือธรรมชาติ
หรือที่คนไทยนั้นเรียกกันว่าตุ๊กตาลูกเทพครับ
โดยจะมีบริการเสิร์ฟอาหารและก็เครื่องดื่มให้ด้วยตามปกติ
แต่มีข้อแม้ว่าจะต้องไม่ให้ตุ๊กตาลูกเทพนั่งที่นั่งซึ่งติดกับทางเดิน
และระหว่างการเดินทางจะต้องรัดเข็มขัดนิรภัยด้วยนะครับ
รายงานข่าวระบุด้วยครับว่าสื่อต่างๆของไทยรายงานข่าวนี้หลังจากที่มีเอกสารภายในของสายการบิน
ระบุถึงระเบียบข้อบังคับเพื่อความชัดเจนเกี่ยวกับตุ๊กตาลูกเทพ
เนื่องจากว่าในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมามีผู้โดยสารนำตุ๊กตาลูกเทพขึ้นเครื่องบินประมาณ สี่สิบ ราย
และหากผู้โดยสารไม่ได้ซื้อตั๋วโดยสารให้กับลูกเทพ ก็จะต้องนำลูกเทพนั้นใส่ไว้ในที่เก็บสัมภาระเหนือศีรษะ
หรือเอาไว้ใต้เบาะที่นั่งนะครับ
สายการบินนกแอร์ปฏิบัติต่อตุ๊กตานี้เช่นเดียวกับตุ๊กตาอื่นๆ
ผู้โดยสารสามารถจะอุ้มตุ๊กตาไว้บนตักได้ขณะโดยสารบนเครื่องบินนะครับ
แต่หากต้องการซื้อตัวที่นั่งให้ก็อาจจะมีราคาที่แพงที่สุด
ดังนั้นทางนกแอร์ไม่ส่งเสริมให้ลูกค้าซื้อตัวให้กับตุ๊กตา
แต่ก็ไม่อาจจะห้ามผู้โดยสารซื้อตั๋วอีกที่นั่งหนึ่ง หากว่าผู้โดยสารต้องการครับ
ซึ่งก็มีเหล่าคนดังโพสต์ภาพตนเองกับตุ๊กตาลูกเทพ
ที่นำพาโชคลาภแล้วก็ความร่ำรวยมาให้
เหตุใดผู้คนจึงเชื่อว่าในตุ๊กตามีวิญญาณของเด็ก
ซึ่งผู้ที่ปลุกเสกตุ๊กตาลูกเทพนั้นอ้างว่า
มีการทำพิธีปลุกเสกสนุนราคาเริ่มต้นที่ สามพันห้าร้อย บาทครับ
ส่วนตุ๊กตาที่เป็นรุ่นพิเศษนำเข้าจากสหรัฐอเมริกา
บางตัวจะมีราคาเริ่มต้นหลักหมื่นนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท
มีการรายงานเรื่องนี้เช่นเดียวกันกับสื่อต่างประเทศอีกหลายสำนัก
ส่วนในวันพรุ่งนี้นะครับกรมท่าอากาศยานเตรียมเชิญผู้ประกอบการสายการบินของไทย
หารือถึงแนวทางปฏิบัติการนำตุ๊กตาลูกเทพขึ้นเครื่องบิน
เพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับผู้โดยสารตามมาตรฐานความปลอดภัยสากล
โดยนายอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมบอกว่า
การนำตุ๊กตาลูกเทพขึ้นเครื่องบินไม่ขัดกับหลักการ
แต่ตามมาตรฐานด้านการบินสิ่งของที่เป็นสัมภาระต้องเก็บให้เรียบร้อยในช่องเก็บสัมภาระ
หรือถ้าต้องการที่นั่งเพิ่มเพื่อวางสัมภาระก็สามารถซื้อตั๋วโดยสารเพิ่มได้
และก่อนนำขึ้นเครื่องต้องสแกนผ่านเครื่องเอ็กซเรย์นะครับ
ส่วนการดูแลความปลอดภัยภายในท่าอากาศยานนั้นต้องเข้มงวดมากขึ้น
หลังพบการลักลอบขนยาเสพติดโดยนำไปใส่เอาไว้ในตุ๊กตาเด็กผู้หญิงครับ